ต้องเฝ้าระวังหากคุณไม่ชำนาญในการใช้เครื่องจักร

น่ากลัวครับเพราะว่าความโชคร้ายของหนุ่มใหญ่เมืองสุพรรณบุรี
คือหวังดีจะไปช่วยเพื่อนใช้เครื่องปอกมะพร้าว
แต่ปรากฏว่าทั้งแขนซ้ายนะตั้งแต่ข้อศอกลงไปถึงมือ
เข้าไปติดที่เครื่องปอกมะพร้าวนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งมาช่วยโดยด่วนนายศักดิ์โกศลอาบรีชมอายุห้าสิบห้าปีร้องลั่นบ้านเลยล่ะครับ
ถูกเครื่องปอกมะพร้าวดึงแขนเข้าไปอยู่ภายในเครื่องเลย
โดยแขนซ้ายตั้งแต่ข้อศอกลงไปถึงมือ
เข้าไปติดในเครื่องดึงออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง

ดูคุณดูผู้เคราะห์ร้ายก็ต้องยืนเจ็บอยู่แบบนี้นะครับ
แล้วเครื่องมันบดมันอัดบีบมือ

เจ้าหน้าที่ตัดถ่างเครื่องนี้ออก
ดึงแขนของนายศักดิ์โกศลขึ้นมาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
จึงสามารถนำแขนออกมาได้รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
พบว่าแขนซ้ายมีบาดแผลชะกันอยู่ในสภาพห้อยร่องแร่งเลยนะครับ

ซึ่งเป็นเพื่อนกับนายศักดิ์โกศลผู้บาดเจ็บ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้นายศักดิ์โกศลมาเที่ยวที่บ้าน
แล้วเห็นว่าเจ้าของบ้านเขากำลังปอกมะพร้าวอยู่

ซึ่งปกติแล้วจะไม่ให้คนที่ไม่ชำนาญ
มาใช้เครื่องนี้เด็ดขาดเพราะมันอันตราย
แต่ด้วยเห็นว่าเพื่อนมีน้ำใจจึงยอมให้เข้ามาทำ
และแค่เพียงพริบตาเดียวนะครับนายศักดิ์โกศล

ก็ถูกเครื่องดูดมือเข้าไปร้องลั่นบ้าน
ตัวเขาเองรีบปิดสวิตช์แล้วก็เรียกกู้ภัยมาช่วย
ล่าสุดนะครับหมอดูอาการแล้วบอกว่าอาจจะต้องตัดแขนทิ้ง
ตั้งแต่ช่วงใต้ข้อศอกลงไปแขนซ้ายเนี่ยนะฮะ
เพราะสภาพคือตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยมา
แขนแหลกเหลวแล้วนะครับจนยากจะรักษา
ซึ่งตัวคุณศักดิ์โกศลเองผู้เคาะร้ายก็เสียใจนะครับ
คนที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเครื่องปอกมะพร้าวนี่เอง
ก็เสียใจที่ทำให้เพื่อนต้องเสียแขนไป
เพราะเพื่อนอุตส่าห์หวังดีมาช่วยเพื่อนในการปอกมะพร้าวแท้เลยนะครับ
เห็นไหมไม่ชำนาญอย่าใช้เครื่องจักรโดยเด็ดขาดนะครับ